ใช้ใช้ซะหน่อย ไหมยา คุณกรรชัย เปิดศึกช่องเจ็ดแย่งลิขสิทธิ์เพชรตัดเพชรคืออะไร ยาอะไร
คือจริงแล้วมันไม่ได้มีอะไรเลย โอ้โห เป็นไงล่ะ เป็น โอ้ย
ไงล่ะโอ้โหรูปนี้เป็นไง คืออย่างนี้ อะ อย่างก็หาเสียง หน้าเหมือนมายูอันเนี้ย

คือจริงแล้วบทภาพยนตร์เรื่องเพชรตัดเพชรเนี่ย

คนนี้ร่วมกันเขียนในอดีตที่ผ่านมา
เสร็จแล้วปุ๊บพอมาถึงวันนี้
ทางผมเองก็ได้มีการไปติดต่อนะครับทางคุณเสกดุสิต

ทางทายาทลุงเสกดุสิตก็บอกโอเคไม่มีปัญหา

ว่าต่อไปนี้ถ้าเกิดว่ามีทายาทของคุณสอนวราช

ใช่ ทีนี้ทางผมเองก็รู้สึกว่า ด้วยกัน
มันก็ไม่แฟร์นะถ้าเกิดว่าเราจะทำสัญญาแค่ขาเดียว

คือทำทั้งสองคนแล้วถึงจะสร้างเรื่องนี้ได้
ก็เลยบอกเขาว่าทำอย่างนี้มันไม่ถูกหรอกนะฮะทางคุณเสก

ถ้าอย่างนั้นคุณไปตามหาคุณสอนวราชให้เจอซะก่อน
คุณเจอเมื่อไหร่แล้วทำสัญญามาแล้วมาบอกผมเดี๋ยวผมรอ
เสร็จปุ๊บผมก็เลยไปตามหานะฮะทางคุณสอนวราช
จนกระทั่งเจอทายาทของเขาแต่คุณสอนวราชเสียชีวิตไปแล้ว
ทายาทคุณสอนวราชเนี่ยก็เลยขายลิขสิทธิภาพยนตร์เรื่องนี้

ผมก็กลับไปหาคุณทางคุณลูกคุณเสกดุสิตใหม่

คุณยังไม่ได้เซ็นกับทางเสกดุสิต

เออ ผมก็ถามว่าแล้วทำไมถึงไม่บอกผมก่อนอ้าว
ผมจะได้ทราบว่าเออว่าพี่ขายไปแล้ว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

ผมก็จะบอกแค่ว่ามันมีผลทางกฎหมายนะ
ถึงผมจะไม่ได้ฟ้องแต่ผมก็ไม่ไม่รู้ว่าเจ้าของ ทางสสนวราชเขาจะฟ้องหรือเปล่า

แต่ทางช่องเจ็ดผมเชื่อว่าเขาก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ว่าจะมีสตวราชเนี่ยโผล่ขึ้นมา
เพราะในอดีตเนี่ยทางช่องเจ็ดเขาเคยสร้างมาแล้ว
แล้วก็ซื้อมาขาเดียวจากทางคุณเสกดูสิตแล้วก็สร้างขึ้นมา
เราเห็นแล้วทำไมตอนนั้นทางคุณสอนวราชถึงได้ไม่ไป
เพราะว่าทายาทคุณสอนราชเขาเป็นเหมือนชาวบ้าน
ที่แบบเขาขายอาหารตามสั่ง
แล้วเขาก็แบบไม่มีไม่มีความรู้ทางด้านกฎหมายที่จะมาต่อสู้อะไรไง
แล้วก็คนไม่ได้ติดต่อเข้าไปเขาก็นั่งแต่มองอ๋อเหรอเหรอเหรออะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้
เขารู้แล้ว แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขามีสิทธิ์
เขาก็จะไม่ยอมขึ้นมาเหมือนกันเท่านั้นเอง
ทีนี้หลายคนก็มองว่าทำไมผมไม่ไม่เอ่ยปากมาตั้งแต่แรกตั้งแต่สร้าง

จริงแต่คุณไม่รู้ทาง ทางประชาชนไม่รู้ อืม
แต่ผมมีการติดต่อภายในกันมาก่อนแล้ว เท่านั้นเอง
คุณก็เลยลงซะยาวเลยว่าทำไมพาดหัวอย่างนี้
ก็นั่นแหละ ไม่ ไม่เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยละครเรื่องเพชรตัดเพชรเนี่ย เรื่องอะไรอยู่ล่ะ อยากรู้
ตอนนี้ถามว่าในแง่มุมของกฎหมายเนี่ยยังออกอากาศไม่ได้หรอก
เพราะว่าผมเปรียบเทียบฟังง่ายที่จบแล้ว
รถคันหนึ่งมีผู้ร่วมลิขสิทธิ์ซื้อสองคนในกอในขอ

คนในกรในขอเจ้าของรถอยู่ดีในกอเนี่ยเอารถคัน
ช่องเจ็ดเขาก็ซื้อมาแค่ทางของคุณเสกดุสิตเท่านั้น โดยที่แบบไม่ได้ซื้อทางของของคุณสอนวราช ลิขิตกับเจ
แต่หลายคนก็มองว่าอ้าวต่างคนก็ต่างทำสิแล้วมาเจอกันเอง

คือใครที่จะสร้างเนี่ยต้องมีลายเซ็นต์ของทั้งสองคนนี้
คือไม่ใช่เป็นบทละครไม่ใช่บทประพันธ์เป็นบทภาพยนตร์
พยนตร์ โอเค

พันทิพย์บางคนที่ไม่เข้าใจดูแล้ว